คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะ
คุณยายท่านหนึ่งนะคะอายุแปดสิบกว่าแล้ว
แกก็เลี้ยงวัวมาหลายต่อหลายรุ่น
แต่ลูกชายแกชอบแอบเอาไปขาย
ก็ขายไปเรื่อยขายไปเรื่อยจนเหลือวัวอยู่สองตัว
แม่ลูกตัวแม่เนี่ยท้องอยู่ด้วย
แกก็กำชับลูกเลยว่าอย่าขายนะ
ถ้าขายให้กูตายไปก่อนแล้วค่อยขาย

สุดท้ายตัวคุณยายเสียชีวิต
ไปพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำเนี่ยค่ะ

คำถามคือเอ๊ะคุณยายแกน้อยใจลูกชายหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะพบศพคุณยายเนี่ยนะคะ
คุณยายก็เดินบ่นน้อยใจในหมู่บ้านอะ
บ่นกับชาวบ้านทุกคนเลยว่า
อยากตายอยากตายหลังจากรู้ว่าลูกชายแอบเอาวัวไปขาย

บ่นอยากตายอยากตายก็เลยไม่รู้ว่า
เอ๊ะแกน้อยใจลูกชายไหม
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหรือมันไม่ใช่
เพราะคุณยายแกก็ชอบดื่มเหล้าชอบเมาเหมือนกันนะ

ตำรวจสพกระสังไปตรวจสอบนะคะ
ในหมู่บ้านที่ตำบลกระสังที่บุรีรำค่ะ
ศพคุณยายลอยอยู่คุณยายเสงี่ยมผนึกรำอายุแปดสิบสี่แล้ว

กลิ่นโชยแล้วนะคะคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าวัน
น้องสาวของคุณยายค่ะ
ชื่อว่านางเสวยเป็นน้องสาวของยายเสงี่ยม

แกก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยพี่สาวเลี้ยงวัวหลายต่อหลายรุ่น

ล่าสุดมันเหลืออยู่สองตัวแม่ลูกตัวแม่ท้องอยู่ด้วย
แล้วพี่สาวสั่งลูกชายเอาไว้เลยว่า
ถ้าจะขายขอให้กูตายก่อนเพราะว่ารักมากไงคะ

เมื่อกลางเดือนลูกชายกลับบ้านมากับนายจ้าง
แล้วแอบขายแอบขายทั้งสองตัวเลย

ตัวแม่รู้ยายเสงี่ยมรู้
เศร้าเลยเดินบ่นน้อยใจไปทั่วหมู่บ้าน
บ่นให้ชาวบ้านฟังอยากตายอยากตายอยากตาย แกบอกว่าให้กูตาย
เราขายวัวตัวนี้ ว่างี้ รัก ก็แกเลี้ยงประจำเนาะ แกเลี้ยงของแกประจำอยู่ประจำ ลูกชายก็ไม่ได้มาช่วยเลี้ยงลูกชายก็อยู่ทำงานกรุงเทพ เลี้ยงวัวอยู่คนเดียว อืม แกรักวัวของของแกมากใช่ไหม อืม เราส่งเนติชาวนะคะนักข่าวของเรา
ไปที่วัดท่าสว่างที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรี
รำญาติญาติของคุณยายก็อยู่เต็มวัดเลยนะคะ
ทำพิธีชาปนกิจเก็บกระดูกของคุณยาย

นายสว่างลูกชายของผู้ตายอะค่ะ

แล้วก็ให้หลานมาคุยกับทีมข่าวเพิ่ม

ดื่มเหล้ากับแม่ค่ะลูกชายบอกดื่มเหล้ากับแม่

มาตอนเช้าแม่หายไปไหนก็ไม่รู้
ก็ออกตามหาแม่นะคะแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
สาเหตุที่แม่ตัดสินใจ ทำแบบนี้
สงสัยว่าเรื่องขายวัวนั่นแหละ
ขายมาได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท

แล้วก็ไม่อยากกลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วด้วย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าแม่ตั้งใจจะแบบ
เดินลงไปในสระน้ำเองไหมนะคะ เขาจะพูดตกลงกับกับไอ้ ไอ้แม่เขา เลย ไม่พอใจที่เรื่อง ไอ้ลูกเขาให้เงินแม่เขาสาม
กินเหล้าด้วยนะยิ่งไปใหญ่เลยทีนี้ ครับนี่แหละครับปัญหา ครับแล้วก็ไม่อยากไม่อยากให้ลูกไปกรุงเทพเถินลูกลูกเพิ่งเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับเลยทำบ้านให้แม่ไง อ๋อน้อยใจด้วยให้ตังค์น้อยด้วย อ๋อแม่ก็เลยหายไปเลย ประมาณนี้ เนี่ยก็เลยสงสัยว่าขายวัวได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท

แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่น้อยใจเรื่องนี้หรือเปล่า
แล้วก็เหมือนกับแม่ก็ไม่อยากให้ลูกไปทำงานกรุงเทพด้วยอะไรด้วย
หลายเรื่องอาจจะผสมปนเปกันไป
แต่ผู้ใหญ่บ้านมองว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นเรื่องน้อยใจ

หรือว่าคุณยายแกดื่มเหล้าเมาแล้วคุมตัวเองไม่ได้
เดินไปเรื่อยตามภาษาคนแก่
แล้วอาจจะแบบตกลงไปในสระน้ำ

ชาวบ้านยี่สิบกว่าคนช่วยกันตามหานะคะ
สุดท้ายพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำห่างจาก
บ้านแค่สามร้อยเมตร คือชาวบ้านบอกว่าคุณยายน้อยใจลูกชายที่เอาวัวไปขาย
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่น่าจะใช่หรอกเข้าใจกันผิดหรือเปล่า
ชาวบ้านเองนั่นแหละ ไม่อยากให้ลูกชายของคุณยายขายวัว
เพราะคุณยายแกก็ผูกพันกับวัวสองตัวนี้มาก อืม
ชาวบ้านก็เลยเป็นห่วงคุณยายแล้วก็จินตนาการไปเองหรือเปล่า

คือเหมือนกับลูกอะค่ะก็ไปบอกกับผู้ใหญ่
ว่านายจ้างเนี่ยแนะนำให้ขายไม่อยากให้เป็นภาระของแม่
อายุแปดสิบกว่าแล้วเป็นห่วงแม่ต้องเลี้ยงวัวสองตัว

ก็เลยตัดสินใจขาย คือญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของคุณยายเสงี่ยมนะคะ
ก็ประกอบพิธีทางศาสนาลูกชายก็เป็นคนอุ้มที่ใส่กระดูกของคุณยายเองอะค่ะ
แล้วก็บอกกล่าวให้คุณยายกลับบ้าน อ่า